คุณผู้ชมสามารถรับชมได้ผ่านหลายช่องทางนะครับ
แลกเปลี่ยนวิธีการในการป้องกันตัวแก้ไขปัญหา
ถูกคนขับรถบริการสาธารณะบางคันบางคน
ถ้าเกิดว่ามีการลวนลามหรือมีกิริยาอาการไม่สุภาพ
จะทำอย่างไรบางคนก็ใช้วิธีการก็คือโทรบอกเพื่อนเลย

อยู่ใกล้จะถึงแล้วนะ แล้วก็ เรียกชื่อเลย ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ หรือบางคน ถูกต้องจะได้รู้ว่า คือเอาให้ได้ยินเลย
จะได้ไม่ต้องกล้าทำสิ่งไม่ดีในขณะที่กำลังเดินทางกลับ
ก็บอกคนขับรถแท็กซี่เลยบอกว่าเปลี่ยนใจแล้วพี่
เปลี่ยนไปโรงพักแทนไม่ไป ที่อื่นแล้ว อืม
อะไรแบบนี้เหมือนคุณบอกคุณจะไป มาเลเซีย ไปมาเลอันนี้ ไปมาเลเซี
ถ้าเกิดเขาไปจริงคุณต้องจ่ายเงินแพงมากเลยนะครับ
แต่ว่าจะไปไหนไม่รู้แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชม
อยากจะไปที่วัดพระธรรมกายแล้วมีอะไรบ้างครับคุณรสรินครับ
วันนี้แน่นอนนะคะว่าทางวัดพระธรรมกาย
ก็พาสื่อมวลชนลงพื้นที่เลย

มีการซ่องสุมอาวุธสงครามมีการซ่องสุมกำลังพล
ล่าสุดวันนี้ทางวัดพระธรรมกาย
ก็มีการเปิดวัดค่ะพาสื่อมวลชนไปสำรวจตรวจสอบ
เพื่อยืนยันว่าไม่มีอาวุธแล้วก็ไม่มีสิ่งผิดกฎหมาย

วันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะพระมหานพรปุญญชโย
ผู้อำนวยการผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายก็นำสื่อ
มวลชนสำรวจบริเวณโดยรอบอุโบสถวัดพระธรรมกาย แล้วก็ใต้ถุนอุโบสถ เพื่อพิสูจน์ข้อกล่าวหาว่ามีสิ่งผิดกฎหมายหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่อาจจะนำไปสู่ความรุนแรง
พร้อมระบุด้วยนะคะว่าอุโบสถดังกล่าว
เป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยประยุกต์

แล้วก็เคยเปิดให้ชมครั้งสุดท้ายเมื่อ สามสิบห้า ปีก่อน

ส่วนบริเวณใต้ถุนอุโบสถก็มีความสูงประมาณสักสองเมตร
เข้าไปได้ครั้งละไม่เกินสามสิบคน

ภายในห้องก็เป็น ห้องเก็บของ เช่น เก็บ อะไรบ้างในความ บริสุทธิ์ของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมม ชโย

แล้วก็อัฐบริขารที่ใช้ในพิธีทางศาสนาต่างค่ะเนี่ยนะคะ
วันนี้นายองค์อาจธรรมนิธาโคศกคณะศิษยานุสิตวัดพระธรรมกาย
ก็บอกว่าอุโบสถดังกล่าวอยู่ด้านหลังของประตู๕
เป็นพื้นที่ชั้นในสุดของวัด
ใช้จัดงานบวชเป็นประจำแล้วก็ใช้ปฏิบัติธรรมด้วย
ส่วนใต้ถุนเป็นการใช้ประโยชน์ของพื้นที่สำหรับเก็บอุปกรณ์เท่านั้น
ยืนยันว่าไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์หรือว่าสิ่งผิดกฎหมายซุกซ่อนอยู่อย่างแน่นอนค่ะ
นอกจากนี้ยังย้ำด้วยนะคะว่าพระธรรมชโยยังไม่ได้ทำผิด
ตามที่ถูกกล่าวหาเพราะว่าที่ผ่านมา
พระธรรมชโยรับเงินบริจาคจากลูกศิษย์กว่าหมื่นล้านบาทอย่างเปิดเผย
ไม่ได้นำเงินไปใช้จ่ายส่วนตัวแล้วก็ไม่เคยถ่ายเงินคืนให้กับนายสุภาชัย
ศรีสุภาอักษร อดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ใช่การฟอกเงินนะคะ
ส่วนอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโยขณะนี้ก็ยังคงอาภาษณ์หนัก
ต้องมีการดูแลกันอย่างใกล้ชิดโดยใช้คณะแพทย์ชุดเดิม
แล้วก็มีทีมแพทย์อีกทีมเพิ่มขึ้นมาด้วย
แต่ว่าต้องพิจารณาก่อนว่าทีมแพทย์เนี่ยนะคะจะมีการแถลงอาการอาพาธของพระธรรมชโยหรือไม่
ขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะก็มีกระแสข่าวว่ามีการปลดผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ วันนี้ค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะในฐานะที่เป็นผู้กำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ออกมาปฏิเสธกระแสข่าวดังกล่าวนะคะบอกว่าจะมีการปลดนายพดลนายพนมสอนศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติออกจากตำแหน่งเพราะว่าไม่สนองนโยบายรัฐบาล
ยเฉพาะกรณีคดีความของพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายยืนยันว่า นายพนมยังคงทำหน้าที่ได้ดี
สนองงานรัฐบาลแล้วก็ช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่

เพราะฉะนั้นไม่มีเรื่องของการปลดแน่นอนค่ะ
ส่วนเรื่องของความคืบหน้าการดำเนินการกับวัดพระธรรมกายนั้น
ตอนนี้ทุกฝ่ายก็กำลังพยายามแก้ปัญหากันอยู่
ส่วนตัวยังไม่ได้รับรายงานอะไรเพิ่มเติม
แต่ก็ย้ำว่าการดำเนินการกับวัดพระธรรมกาย
ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ก็เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็ตามกรอบอำนาจหน้าที่ที่มีอยู่